ออกจากรถแป๊บเดียวตกซะหนักเลย
แม่ดีนะเนี่ยเอาร่มมาด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ใครจะเดินทางสัญจรตามจุดต่างทั้งในไทยเองต่างประเทศเอง
การตรวจสอบสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่โลกของเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงฤดูเกิดขึ้น
ช่วงเปลี่ยนแปลงฤดูแบบนี้ก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศหนักหน่วงกว่าช่วงอื่นเป็นพิเศษ
ปัจจัยหลักตอนนี้บริเวณทางตอนบนมีการแผลลงมาของบริเวณอากาศเย็น
ซึ่งอากาศเย็นนี่เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีอากาศเย็นมาแต่ว่ามรสุมยังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังไม่ได้เป็นมรสุมฤดูหนาวดังนั้นอากาศเย็นเหล่านี้ยังไม่ทำให้เมืองไทยของเรามีอากาศหนาวเย็นเหมือนในฤดูหนาวนะครับ
แต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่เองจะสังเกตว่ามาจากทะเลนะครับซึ่งเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
อากาศเย็นเจออากาศที่มีความชื้นอุณหภูมิสูงแบบนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับและที่สำคัญครับแนวร่องฝนก็จะมีแนวโน้มที่จะไปเคลื่อนผ่านตอนกลางมากยิ่งขึ้น
จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งครับปริมาณน้ำฝนนั้นน้อยกว่าค่าปกติ ห้า
แต่ว่าในบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานจะมีปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาสูงกว่าค่าปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนพื้นที่อื่นก็จะมีค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนจากกรมบุตุนิยมพัทยาในช่วงเดือนกันยายนนี้เอง
แต่อย่างที่บอกว่าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่นอกจากจะมีลักษณะการตกของฝนที่เข้ามาในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นแล้ว
เส้นทางพายุหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
หลักก็จะเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งมีสองเส้นทางด้วยกันไม่ไปทางเหนือก็มาบริเวณตอนกลางประเทศไทย
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาแล้วก็เกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนครับการเดินทางในระยะนี้เนี่ยนะครับใครที่จะสัญจรในบริเวณที่มีภัยทางธรรมชาติบ่อยๆก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ทั้งขับรถทั้งเดินเรือทั้งนั่งเครื่องบินนะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหลมแรงแบบนี้เนี่ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายแก่รถแก่ตัวรถโอ้โหดูสิเนี่ยโอ้โห แรงจริงๆ